อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นี่โอ้โห

หมาเนี่ยนะมันไปคือมีคนเอาขยะไปทิ้ง
แล้วปรากฏว่าหมาน่ะคาบยาบ้ามา

เนี่ยเป็นพันเม็ดเลยนะ ใช่ เหรอฮะ
เขาว่าหมาตัวนี้คือไปคุ้ยขยะทั่วไปแหละ
มันคาบซองมามันก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วมันก็เคี้ยวกล้วมๆ ใช่โอ้

เออแล้วมันจะแบบหลอนมันจะคลั่งไหมหมาเนี่ย
เหตุการณ์นี้ตำรวจสภภูตาหลวงเนี่ยนะคะไปตรวจสอบ
ที่ตรงหน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งค่ะอยู่ที่สัตหีบชนบุรี
คือชาวบ้านเขาเดินออกมามาทิ้งขยะ
แล้วเห็นหมาตัวนี้ชื่อว่าเจ้าน้ำตาล
เจ้าน้ำตาลเนี่ยเป็นหมาจรคุณผู้ชม
มันกำลังคาบถุงยาบ้ามาเลยนะแทะ
แทะแล้วยาบ้ามันกระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะ
ทีนี้ ยาบ้าเนี่ยมันมีทั้งหมดเจ็ดถุง
แล้วพอเอามานับดูเนี่ยมันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ เมตรอะค่ะ
ตำรวจก็ต้องเอายาบ้านั้นส่งพนักงานสอบสวนก่อน
ทีนี้ก็เลยคิดว่ากลุ่มพวกพ่อค้ายา

บางทีเหมือนกับว่าเขาจะไม่ส่งให้มือถึงมือใช่ไหม ครับ
จะเอามาซ่อนไว้แล้วก็บอกพี่กัดให้มารับให้มาหยิบไป

มันคาบมาแทะเล่นแบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องตามหานะว่าไอ้ยาบ้าเป็นพันเม็ดเนี่ย

แล้วเจ้าน้ำตาล
เจ้าน้ำตาลไม่ต้องเป็นหมาจรแล้ว
ไปเป็นอะไรอะต้องเป็น ตำรวจแล้วมั้งเนี่ย ตำรวจ
สุนัขเคนาย นะฮะนี่หน้าเจ้า น้ำตาลนะฮะ เออ ค่ะ